สำหรับการตรวจสอบการทุจริตเงินอุดหนุนวัดย้อนหลัง สอง ปี
ก็ยังคงเร่งดำเนินการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงอยู่นะครับ
ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็ได้เปิดเผยถึงการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา

ยังได้รับการจัดสรรเงินเพื่อบุรณปฏิสังขร
พระวิหารหลวงพ่อโตอีกจำนวน สิบ ล้านบาท
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ

กุฏิเจ้าอาวาสวัดพนันเชิงวรวิหาร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยายังไม่มีใครผ่านเข้าออกบริเวณประตู
หลังเกิดกรณีสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ออกมาเปิดเผยว่ามี สิบสอง วัดในพื้นที่ หก จังหวัด

ซึ่งวัดพนันเชิงเป็นหนึ่งในวัดที่ได้รับเงินอุดหนุน
เพื่อการบูรณปฏิสังขรมากที่สุดถึง สิบสาม ล้านบาท
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพยายามสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ดูแลวัด
ซึ่งให้เพียงข้อมูลสั้นว่า
เจ้าอาวาสติดกิจนิมนต์ภายนอก
พร้อมปฏิเสธการตอบคำถามอื่นๆ
ท่านเจ้าว่าท่านไปไหน ไม่ทราบนะไม่ทราบเลย ไม่ทราบไปไหน

ออกมาเปิดเผยรายละเอียดถึงข้อคอรหา
ว่าเคยยื่นคำของงบประมาณจำนวนดังกล่าวจริงหรือไม
แต่วันนี้ทีมผู้รับเหมากว่า สามสิบ คน
ยังคงเดินหน้าบูรณพระวิหารหลวงพ่อโตต่อไป
ซึ่งดำเนินการมาแล้วตั้งแต่ปี สองพัน
จากข้อมูลการจัดสรรและเบิกจ่ายเงินอุดหนุนประจำปี สองพัน
ใน สิบสอง วัดที่พบปัญหาการทุจริต
ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติระบุว่า
วัดพนันเชิงได้รับเบิกเงินอุดหนุนอีกจำนวนสิบล้านบาท
เพื่อบูรณพิพิธภัณฑ์และพระวิหารหลวงพ่อโต
ทั้งที่ย้อนไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพัน
วัดพนันเชิงเคยเบิกงบเพื่อบูรณสถานที่ดังกล่าวมาแล้ว
จึงเกิดคำถามว่าการอนุมัติงบประมาณแต่ละปี
มีการตรวจสอบหรือไม่ว่าก่อนหน้านี้
เคยขอไปแล้วเท่าไหร่ และมีผลคืบหน้าเช่นไร ทั้งก่อนทั้งหลังเนี่ยโอกาสทุจริตเนี่ย ถ้าการโอนเงินนะครับ ลงมาตั้งเบิกที่จังหวัด แล้วเราผ่านองค์คณะบุคคลเนี่ย มันแทบจะไม่มีช่องทางที่ที่จะกระคดจะโกงได้เลยนะครับเพราะว่า หนึ่ง การพิจารณา และก็ผลของการพิจารณาเนี่ยเป็นสา
เราจัดทำแบบรายงานเรียบร้อย
แล้ว การ โอนเงินไปยังวัดต่างเราแจ้งยังกรมต้นสังกัด

ท่ามกลางปมปัญหาการทุจริตในวงการสงฆ์
กลับไม่มีผลกระทบต่อความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่
ที่ยืนยันว่ายังคงเดินทางมาไหว้พระทำบุญ

แต่ก็ยอมรับว่าประเด็นการทุจริตกระทบต่อความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควร
และอยากให้เจ้าหน้าที่รัฐเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพื่อความโปร่งใสในแวดวงพระพุทธศาสนานำไปสู่การแก้ปัญหาในระยะยาว
คือถ้าเรามาทำบุญนะคะเราก็คิดว่าเรามาทำบุญ
แต่ที่ข่าวที่ออกมาเนี่ยมันฟังแล้วมันดูไม่ดี
แต่ป้าคิดว่าใครทำอะไรไว้ยังไงมันก็ได้อย่างนั้นนะคะ
และเรื่องเงินเรื่องทองนี่มันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้ว
ใครทำอะไรไว้ต้องรู้อยู่แก่ใจ
คิดว่ามันไม่เจริญหรอกค่ะ
มันก็ดีนะคะถ้ามีการตรวจสอบ
แต่ตอนนี้ว่าอยู่ที่วัดจะให้ความร่วมมือหรือเปล่า
คือความศรัทธาสำหรับผมนะผมว่าเหมือนเดิมนะครับ
แต่ว่ามองมองภาพดูแล้วว่าเหมือนว่า สังคมปัจจุบันนะมัน
มันเลวลงนะครับมันเสื่อมลง
เพราะฉะนั้นควรจะมีการตรวจสอบทำอะไรเพื่อ
เพื่อความถูกต้องบ้านเมืองเราจะได้ดีขึ้น
ด้านสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน
เอาผิดทางวินัยข้าราชการสี่คน
รวัด และบัญชีรายรับรายจ่ายของวัด
ทั้งการใช้เงินอุดหนุนที่ได้รับจากพศ.

หากสอบสวนพบว่ามีพระสงฆ์เข้าไปเกี่ยวข้อง
จะส่งเรื่องให้พระสังฆาธิการพิจารณาต่อไป นันทพร ธวระ ทีมข่าว